คุณผู้ชมครับไปดูกันอีกหนึ่งจังหวัดนะครับ

ซึ่งตอนนี้เขื่อนอุบลรัฐนั้นน้ำเหลือน้อย

ที่อาจจะมีปัญหาเหมือนกันแต่ไม่ได้วิกฤตหนักนัก

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงพื้นที่แหมวันนี้

ไปดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำไปดูเรื่องของที่ดินโฉนดชุมชน
รวมถึงไปดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการทำการเกษตรที่อุดรธานีด้วย
เป็นครั้งแรกนะครับ เราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดนี้พร้อมกัน
กับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดอุดรธานีครับ
ในการลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะคะ

ซึ่งตลอดทั้งวันนายกรัฐมนตรีก็ใช้เวลาในการพบปะพูดคุยกับประชาชนค่ะ
พร้อมทั้งได้มีการชี้แจงถึงแนวทางในการทำงานตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะนายกรัฐมนตรีก็กล่าวถึงการลงพื้นที่จังหวัดอุดรครั้งแรกในครั้งนี้นะคะว่า
มาทำในสิ่งที่หลายหลายปีที่ผ่านมาทำไม่สำเร็จค่ะ
ซึ่งหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้พบป่าพูดคุยกับประชาชนนะคะ
แล้วก็ได้มีการรับฟังการบรรยายสรุปการดำเนินงานตามโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชน
เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งที่คลองส่งน้ำหนองหมัก ประตูเปิดปิดน้ำจุดที่หนึ่งอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ
โดยนายกรัฐมนตรีก็กล่าวแสดงความชื่นชมที่ประชาชนมีแหล่งกักเก็บน้ำซึ่งเคยท่วมท่วมเมื่อหลายปีก่อนนะคะไว้ใช้ประโยชน์ในการเกษตรค่ะ
โดยเฉพาะการทำนาจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบครัวเรือนในช่วงที่ขาดแคลนน้ำได้ค่ะ
จากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีได้ปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด สามแสนตัวค่ะ เพื่อให้เกษตรกรและชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็กล่าวระหว่างประชุมว่า
ถือเป็นครั้งแรกค่ะที่มาจังหวัดอุดรธานี
มาเพื่อทำในสิ่งที่ทำไม่สำเร็จกันมาหลายปี
เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน
โดยสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำ
คือการสนับสนุนวงจรการผลิตและการพัฒนาสินค้า
ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีค่ะ
โดยจะต้องเร่งสร้างความเชื่อมโยง
ให้เกิดการพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์
รัฐบาลจะแบ่งการตลาดเป็นกลุ่มเป็นภูมิภาคค่ะ
ทางนี้ค่ะจะเน้นเพิ่มศักยภาพพิจารณาจากวัตถุดิบ
และทรัพยากรแต่ละพื้นที่เป็นหลัก
และจะเดินหน้าปฏิบัติตามพันธสัญญา
ในการประชุมกรอในครั้งนี้นะคะ
ที่ประชุมก็ได้มีการเห็นชอบโครงการบริหารจัดการน้ำ
การแก้ไขปัญหาภัยแรงทั้งหมดนะคะห้าโครงการค่ะ
ซึ่งจากนี้ไปนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ขณะที่ภารกิจในการลงพื้นที่ครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ

รายงานสดจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ

สีสันอีกหนึ่งอย่างก็คือว่านายกส่วนใหญ่วันนี้ลงพื้นที่

แต่มีอยู่หนึ่งสิ่งมีชีวิตนะครับคุณเขมสอน

เพราะว่านักข่าวที่ลงพื้นที่ไปด้วยโพสต์ในโลกโซเชียล
แฮชแท็กนะคะว่านายกเป็นคนตลก

บอกว่าทำตัวดีนะ
อย่าดื้อ ชาติหน้าจะได้เกิดเป็นคน อา
คือนายกเอาย่าไปให้ควายกินแต่ว่าควายเนี่ยมีอาการเล่นตัว

แต่คนที่ไม่ทำความดีจะได้มาเกิดแทนเป็นควาย
อันนั้นเป็นสีสันที่อุดรธานีนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยว